ซุปตาหลายคนตั้งแต่ต้นปีมานะถูกจับตามองจริง
ว่าจะย้ายค่ายหรือเปล่าหรือว่าอยู่ค่ายเดิมมีผลงานอะไรปังบ้างหรือเปล่า
แต่หลายคนก็มีให้เราได้เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคุณ
แล้วอะไรรู้ไหมนี่ซุปตาตัวแม่อย่างเราของคุณชมพู่

เขามีข่าวลือว่าเออเนี่ยคุณชมพู่นะเตรียมจะประเดิมงานละครอีกครั้งกับค่ายดังย่านอโศกนะคะ
แต่ว่าไม่ทันที่แม่ชมจะออกมาเคลียร์นะผู้จัดการส่วนตัวอย่างพี่น้ำหวานค่ะ
ออกแรงเอี๊ยดเลยนะคะเบรกเลยค่ะบอกว่าไปกันใหญ่แล้วใจเย็นจ้า
แม่ยังไม่รู้เรื่องเลยแม่เลี้ยงลูกแฝดอยู่นะเออออกมาเคลียร์กันเลยนะคะ
ขณะที่สาวชมพู่ค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์ว่ามีอะไรกันนี่อย่างนี้เลย
มีรายการเหมือนถามว่ายังไม่รู้เลยมีอะไรกันเหรอ
ประมาณนั้นใส่งงฉันยังไม่รู้เลยอะไรอย่างนี้นะ
ชาวเน็ตก็เข้ามาบอกกันยกใหญ่เลยคือมาเล่าเรื่องให้แม่ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ
ว่าเออมันมีข่าวลือเรื่องแม่จะย้ายช่อง ซึ่งพี่น้ำหวานเองก็ตอบกลับแฟนๆนะว่า
กลัวช่องเดิมจะเข้าใจผิดด้วยจ้า
แล้วก็ที่รอลุ้นกันหนักมากนะคะก็คือการโคจรมาปะทะกันของสุดยอดซุปตาเบอร์หนึ่ง
คุณอ้ำพัชราภากับพระเอกสุดติ๊ดมากฝีมืออย่างแอนดิวเกรกสันค่ะ
ก็มีข่าวลือเช่นกันนะว่าอาจจะมีผลงานไปโผล่ที่วิกหมอชิด
ในรอบ ยี่สิบ ปีเลยคุณเออนะ
ก็มีชื่อละครออกมาแล้วด้วยนะคะก็คือมายาเงาค่ะ
รอลุ้นดีกว่านะว่าวิกหมอชิตจะเปิดตัวต้นเดือนหน้ากันหรือเปล่านะคะ
คิดถึงแอนดิวนะจ๊ะ คิดถึงมากคิดถึงมากที่แบบมากที่แบบว่าดุดันแบบโกรธแค้นนางเอกอะไรแบบนี้ชอบมาก ค่ะคุณอะแต่ที่ไม่ต้องลืมไม่ต้องเดานะคะก็คืออีก
ส่วนแม่อ้ำเนี่ยยังต้องรอบทสรุปอีกค่ะคุณ
แต่ก่อนหน้านี้แม่อ้ำเนี่ยเขาเคยออกมาให้สัมภาษณ์แล้ว
แล้วว่าตัวเธอเองเนี่ยปีนี้มีผลงานละครให้เราได้ติดตามกันแน่นอนแต่ไม่ฟันทงว่าจะเป็นละครเรื่องไหนแต่ที่แน่แน่แฟนแฟนได้เฮกกันอย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้แม่แฟนแฟนก็ตั้งหน้าตั้งตารอเหลือเกินว่าเมื่อไหร่เนาะแม่อ้ำจะมีผลงานละครออกมาให้ได้ติดตามสักทีนึงคือเอาจริงนะแม่อ้ำโผ
จะ make money ไปทำไมนักหนา นะคุณใน เมื่อตอนนี้เนี่ยชีเองก็ยังโสดอยู่ถึงแม้ว่าจะมี หนุ่มคนนี้คนนี้คนนี้คุย อยู่บ้างก็ตามหนุ่มคนนี้ที่ว่านี่ก็คือไฮโซโพกเนี่ยแหละ เออ นางรักของนางมากนางช อบ มาก เออ นะคะ อืม อืมเอาตังค์ไปซื้อกล่องส้มๆไงกล่องส้มๆอ่า ค่ะ คุณ